ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมพาคุณพิรวัตรไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะ
นับเป็นความปลื้มปิตินะคะของประสบกนิกรชาวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ที่ในหลวงราชการที่เก้าเสด็จพระราชดำเนิน
ทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติให้ประชาชนได้อนุรักษ์สมบัติของแผ่นดินนะคะ
และทรงเปิดอาคารเรียนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กกลับไปทำงานพัฒนาถิ่นที่เกิด
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ

คือ

ยนเราเป็นโรงเรียนสร้างใหม่
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ครั้งเสด็จพระราชดำเนินเปิดอาคารโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม
อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้า
ถูกนำมาร้อยเรียงเป็นบทเพลงประจำโรงเรียน
ด้วยจิตน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงเห็นคุณค่าความสำคัญของการศึกษา
ที่จะช่วยพัฒนาเยาวชนให้เจริญความรู้เท่าทันโลกได้
จะต้องเดินไปไปถวายไงคะถวายพาน
ก็เดินไปถวายพานแล้วก็พอถอนสายบัวเสร็จ
ก็ตามสคริปต์อะถอนสายบัวเสร็จก็กลับเข้าที่
พอกำลังเดินออกเห็นไหมคะในหลวงท่านเสด็จ
หรือราชพระบาทตามมาพอตามมาตกใจมากเลย
ว่าทำยังไงดีอะไรเงี้ยแต่วันนั้นไม่มีราชศัพท์เลยนะ
คือเวลาราชินีถามหนูอยู่มอะไรอยู่มสองค่ะ
คือพูดปกติเลยเพราะว่าไม่ได้นั่นนะ ค่ะ แบบเห็นแล้วก็ตื่นเต้นอะ เขานิสัยดีใช่ไหม
เพราะว่าได้ยินเสียงพระราชินีน่ะมาก่อนเลยว่าหนูอยู่อยู่ชั้นอะไรนะลูกอะไรเงี้ย

นางบุหงาชาญประโคน ครูชำนาญการโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม
คือเด็กหญิงบุงาพิมพ์ขัน นักเรียนชั้นมศสองเมื่อ สี่สิบสอง ปีก่อน

เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดอาคารเรียน
แม้จะผ่านมานานกว่า สี่สิบ ปี
แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นยังฉายชัดอยู่ในความทรงจำ
พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อครั้งทรงทำพิธีเปิดอาคารเรียน
เพียงจะสร้างความปลื้มปิติให้ชาวสุพรรณบุรีเท่านั้น
แต่ยังได้จุดไฟในใจให้เด็กหญิงบูหงา
เร่งสารต่อความฝันที่ต้องการเป็นครูได้สำเร็จ
ก่อนจะกลับไปเป็นผู้ร่วมพัฒนาเด็กรุ่นหลัง

นายเจ้าเสด็จมาอ่อนคำศรีอายุ สี่สิบสอง ปี

ที่มีส่วนในบันทึกวันแห่งความปลื้มใจของชาวด่านช้าง
เพราะพ่อแม่ตั้งใจอย่างยิ่งที่จะพาเขา
ซึ่งอยู่ในคันไปรอเฝ้ารับเสด็จ

เพราะเกิดปวดท้องคลอดระหว่างทางก่อน
ความรักและความเทิดทูลต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
จึงถูกสะท้อนและถ่ายทอดไว้ในชื่อเรียกขานของลูกชายนับแต่นั้นมา

แต่เพราะเอิญแม่ปวดท้องก็เลยคลอดผมออกมาครับ

คือว่าเห็นว่าในหลวงท่านมาเปิดโรงเรียน

เขาก็เลยตั้ง ให้ชื่อนี้ครับ

แล้วก็ภูมิใจที่ ได้ตั้งชื่อนี้ให้ผม
แล้วก็ เหมือนเป็นเกียรติที่ว่าผมจะเกิดในวันที่ท่านมาเปิดโรงเรียนแล้วก็เปิดเขื่อนนะครับ
เวียงจันดีสุขแก้วก็เป็นหนึ่งในชาวบ้าน
ที่ได้รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทอง
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้า

แต่ยังจดจำพระพักตร์อันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาได้ไม่ลืมเลือน
ใส่ชุดเหลืองสวยค่ะดีใจมาก

พอรู้ว่าท่านจะมาเปิดพิพิธภัณฑ์ก็ บอกกับแม่ว่าจะมา
แม่บอกต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะห้ามนุ่งเกงขาสั้น
ก็จะมีสาวๆในตลาดอู่ทองเนี่ยค่ะ

แล้วก็มารับเสด็จมาหมอบกับกับพื้นเลยค่ะ
แล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้าปู
ให้ให้ท่านเหยียบค่ะ
แล้วเราได้เห็นพระพักตร์ท่านใกล้ไหมคะ เห็นค่ะ ก็ไม่

เพราะ คนเยอะนะคะยังเป็นเด็กอยู่

ตอนนั้นเพิ่งจะอายุสิบกว่าขวบ
ก็ยังเข้ามาไม่ได้จะดูข้างนอก

จำได้ค่ะจำติดตาเลยค่ะ
ปลื้มใจมากที่ได้เห็นครั้งแรก

ยังไม่เคยได้เห็นอีกเห็นแต่ ในทีวี
จากโบราณวัตถุและสิ่งของเครื่องใช้ทรงคุณค่า
บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาทางประวัติศาสตร์
ตั้งแต่สมัยธวารวดีแล้ว

ยังเก็บรักษาเอกสารพระราชดำรัฐ

และปากกาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงใช้ลงพระปรมาภิไธย
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ทราบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงเห็นความสำคัญของเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แผ่นดินอูทอง
และการเสด็จพระราชดำเนินแต่ละครั้ง
แม้จะต้องผ่านป่าเขาสลับซับซ้อน

แต่พระองค์ไม่เคยลดละความตั้งพระราชหฤทัย

นั่นเพราะทรงล่วงรู้ถึงการรอคอยของพระสกนิกร
ทำให้ชาวสุพรรณบุรีไม่เคยลืมเลือน
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเสมอมา
เรื่องที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด
นำมาใช้ก็คือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะ
ตามรอยพ่อเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า
เราสามารถแก้ปัญหาความยากจนได้
สร้างความเข้าใจและปูพื้นฐานชีวิต
พื้นฐานการประกอบอาชีพให้แน่น
เพื่อที่เราจะได้ เจริญรุ่งเรือง
หรืออนาคตดีในวันข้างหน้านะครับ
ก็หลักๆอบจสุพรรณบุรี
นำเอามาใช้ทั้งในสำนักงานและก็ประชาชน
เพราะว่าเราอยู่ความยากยน

นะครับก็พยายามเปลี่ยนแปลงวิธีคิดต่างๆนะครับถ้าทุกคนคิดได้นะครับแล้วก็นำเอาพระราชดำริ
หรือเอาโครงการต่างๆเนี่ยมา ทำมาใช้ผมเชื่อว่าประเทศชาติของเราจะเจริญรุ่งเรือง
และก็ยั่งยืนต่อไปครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย